ไปดูกันหน่อยเรื่องนี้ที่เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้

ไม่แน่ใจจะใช้คำนี้กับคุณลุงเมื่อกี้ได้หรือเปล่าด้วยนะ
คราวเคราะห์จริงของผู้ชายคนนี้นะคะ
เขาเหมือนเขาเป็นช่างที่บอกว่าเดินพวกสายเคเบิลนะคุณ ค่ะ

ทีนี้ปรากฏว่าเหมือนมันมีจังหวะโดนไฟช็อต
แล้วเวลาไฟช็อตมันกระเด้งเนอะ
หรือยังไงเขาก็เลยตกลงมาจากที่สูง
พอตกลงมาเสร็จมันมีเหล็กรั้วที่เป็นแง่งอะ
ตั้งขึ้นมาเสียบเข้าไป
ตัวเองสาหัสลองดูนาทีช่วยเหลือหน่อยค่ะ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

ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้บาดเจ็บอะมาติดตั้งสายเคเบิลเห็นปีนอยู่บนเสาไฟฟ้า
คาดว่าอาจจะถูกไฟช็อตก็เลยตกลงมาแล้วก็เลยเป็นแบบนี้
ตอนนี้แพทย์ยังทำการรักษาตัวอยู่เลยนะคะรักษาอาการบาดเจ็บให้อยู่ค่ะ
ผมคาดการณ์นี้นะเขาคงโดนไฟช็อตแล้วเจ็บจนมันชาทั้งตัวแล้ว
ไม่น่าจะรู้สึกอะไรแล้วคือมันแบบเจ็บจนมันชาไปหมดแล้วอะ

ก็เลยแบบว่าพอที่จะสื่อสารได้บ้าง นะคะ
ก็ขอให้คุณพี่ปลอดภัยด้วย ใช่ค่ะ ระวังกันหน่อยเนาะคุณเนาะ